ปีนี้ปีอะไรนะ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ใช่ไหม
โอ้โหยุคนี้สมัยนี้เขาบอกว่าถ้าทำบุญเนี่ยสวยชาติหน้า
แต่ว่าถ้าทำหน้าทำนมสวยชาตินี้นี่แหละค่ะ
กล้าทำมันก็ต้องกล้ารับกล้าทำมันก็ต้องกล้าเสี่ยง

ต้องแล้วค่ะและจริงแล้วในวงการบันเทิงบ้านเรา
มีดาราหลายต่อหลายคนนะคะ
ที่หันมาพึ่งการทำศัลยกรรมด้วยมีดหมอ
อัพอึมให้สบลึฮึ่มกันไปเลย

รวบรวมมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยค่ะ
ไม่ต้องปล่อยให้เดาหรือเหมาว่าใช้เทคนิคใด
หวายปัญญาริสาเลยถือโอกาสขอเคลียร์ตรงนี้
ชี้ชัดว่าหน้าอกหน้าใจที่ใหญ่มหือมาขนาดนี้
มีแพทย์ฝีมือดีบรรจงเสกสรรปั้นแต่งให้
และแม้ว่าใครจะมองว่าบิ๊กบึ้มเกินตัว
เธอก็ยืนยันว่าได้รับคำปรึกษาจากคุณหมอแล้ว
วันนี้แหละเหมาะกับสรีระตัวเองสุด
ดๆค่ะ คิดกับตัวเองว่าเออไม่อยากบอก
ซีซีค่ะใช่ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ไม่ไม่ไม่แต่แต่คือเท่าเท่าที่คุยกับคุณหมอค่ะ ตอนแรกแม่หนู
ก็ไม่ค่อยโอเคกับไซส์หรืออะไรเลย
หนูเองก็ไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อน

อีกหนึ่งนักร้องสาวที่ยอมเจ็บตัว

เวลาต้องแต่งองค์ทรงเครื่องขึ้นเวทีคอนเสิร์ต

ว่าของแท้ที่แม่ให้มันแบนราบเกินจะเยียวยา
เลยขอเจียดค่าตัวขึ้นเตียงพึ่งมีดหมอ
ขยับไซส์จาก สามสิบสอง มาเป็น สามสิบสี่
ดูพอดิบพอดีไม่โอเวอร์จนเกินงาม
ระดับตัวแม่ซื้อเจ๊สั่งลุยบุ๋มปนัดดา

เพราะไซส์หน้าอกที่เล็กลงหลังให้นมลูก

เธอตัดสินใจเข้ารับการศัลยกรรม
อัพให้กลับมาบิ๊กบึ้มอึมขึ้นกว่าเดิม
เพิ่มเติมจาก สามสิบห้า ขยับมาเป็น สามสิบเจ็ด จ้า
และอึมเอ็กซ์พอร์ตส่งออกเป็นดาราสาวโกอินเตอร์
ซาร่ามาลากุลเลนก็เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาว

เพื่อความเซ็กซี่ชนิดที่หนุ่มต้องตาค้าง
เพราะไหนก็ยอมเจ็บตัวเสริมอึมมาสักขนาดนี้
ก็เลยเผยของดีอวดให้ประชาชีดูกันให้จุใจ
ในโลกโซเชียลจ้า